คุณผู้ชมค่ะทำบุญสวยชาติหน้าแต่ว่าทำหน้าสวยชาตินี้นะคะ
การทำศัลยกรรมเนี่ยนอกจากจะเสริมความงามแล้วมันยังเสริมความปังปังอีกด้วย

อย่างพี่นุ้ยสุวีนาค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐผ่านวีดีโอคอลนะคะบอกว่า
จะตัดสินใจขึ้นเขียงทำจมูกครั้งแรกในโอกาสอายุสามสิบเก้าปีคุณผู้ชม
คือพี่นุ้ยเนี่ยบอกว่าที่เพิ่งตัดสินใจทำเพราะว่าที่ผ่านมาเห็นข่าวหลายคนไง
พอทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ดีอย่างที่ใจหวังกลัวว่าทำออกมาแล้วจะไม่เป็นอย่างที่ต้องการ
แต่ว่าหน้าคนเราเนี่ยมันก็เป็นเหมือนบ้านใช่ไหมเป็นเหมือนบ้านที่ต้องมีการรีโนเวทเกิดขึ้น
พี่นุ้ยว่าแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็อายุมากขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจทำมันซะเลยนะคะ
ถามว่าที่ทำเกี่ยวกับการเสริมโงเห้งหรือเปล่าอันนี้พี่นุ้ยบอกว่าส่วนตัวไม่ใช่คนสายมูนะ
แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้แต่ไม่ได้ลบหลู่ซึ่งจากที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณผู้ชมว่าจมูกพาปัง
เพราะหลังจากทำได้แค่สามวันคุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนติดต่อมาซื้อที่ดินที่เธอประกาศขายมานานหลายปี
พร้อมกับโอนเงินเข้าบัญชีให้ทันทีถึงเจ็ดหลักอะ งานนี้ต่อมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็เริ่มทำงานทันทีนะคะหวังสงสัยแหละว่าเอ๊ะจะเป็นเพราะว่าจมูกพารวยหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นุ้ยกันหน่อยค่ะ
มีความเอ๊ะเกิดขึ้นว่าหลังทำจมูกได้สามวันแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งโทรมาว่าโอเควันที่เท่านี้นัดโอนจ่ายตังค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ช็อกนิดหน่อย
จะเรียกว่า ได้ดีเพราะจมูกใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็คิดได้นะ เออมันดีจริงๆนะ
มีอะไรที่นุ้ยอยากทำอีกไหมนะคะ

ไม่ต่างกับบ้านนะคะ มันก็ต้องมีการรีโนเวท
หน้าเราก็เหมือนกันนะคะนี่ว่ามันก็ต้องมีการดูแล
เขาเรียกว่าซ่อมแซมไปเรื่อยเหมือนซ่อมแซมบ้านนะคะ
แต่ว่าเอาเท่าที่พอดีที่ยังเป็นหน้าหน้าเราอยู่ยัง